โอ้โหจัดแถลงข่าวยังจัดต่อนั่นเองคุณผู้ชมไม่เลื่อนแน่นอนค่ะ
แต่ว่านะคะพอออกสตาร์ทปุ๊บก็ดูจะมีปัญหาปั๊บเลยล่ะค่ะ
บอสนวัฒน์ค่ะให้สัมภาษณ์แบบอารมณ์เดือดมากเมื่อวานนี้นะคะ
ยืนยันชัดว่าปีนี้ไม่ออกอากาศที่วิกหมอชิดโอ้โหเนื่องจากปัญหาภายในกับผู้บริหารบางคนนะคะ
ที่หลายเหตุการณ์ทำให้เจ้าตัวเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้ไม่ให้เกียรติกองประกวดเลย
ซึ่งคนในช่องเจ็ดอ้างว่าไร้ออล่าใช้งานไม่ได้เลยล่ะค่ะ
เราส่งจดหมายถึงท่าน โดยตรงทุกครั้ง ท่านไม่เคยมาร่วมงานสักครั้ง
ท่านก็พูดบอกว่าไม่เป็นไรหรอกที่ผ่านมามันใช้งานไม่ได้เลย
ออร่าคืออะไรอะครับแล้วที่เล่นกันอยู่ออร่าเยอะใช่ไหมฮะ
นางเอกของช่องคือใครครับถ้าไม่ใช่รุ่นที่คุณสุรางทำไว้
เราเอาเงินและเรตติ้งความนิยมไปให้
แต่ ยังใช้วิธีเหมือนเรา เป็นยามรักษาการของช่อง

การฟังคนอื่นบ้างมันก็ได้วิสัยทัศน์เพิ่มขึ้น
เพราะธุรกิจวงการบันเทิงไม่ใช่ธุรกิจที่นั่งอยู่ในห้องแล้วสั่งคน

นักข่าวจากวิกหมอชิดก็ไปนะตอนต้นงาน
แต่ตอนท้ายงานยกกล้องหนีไปเลย
แต่ว่าจะมาประกวดที่ไหนอย่างไรก็ตามแต่นะคะ

เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะคะสำหรับเวทีมิสแกรนด์นะ